เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที

ก็คือเราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลที่อยู่นอกสนาม
เราจะไม่ได้เน้นเรื่องในสนามมากนัก

เราก็จะมาคุยเรื่องที่มันไม่ได้อยู่ในสนามเป็นหลัก

หรือเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดในสนาม
แล้วก็มีผลลัพธ์ตามออกมาข้างนอกอะไรอย่างนี้

ใช่ครับ ตอน นี้เราก็อยู่ในช่วงของการปิดเทอม เนาะ ก็
ปิดเทอมใหญ่ ของวงการฟุตบอล
แต่ว่านักฟุตบอลจำนวนมากก็ยังไม่ได้ปิดเทอม
ยังต้องไปตุเลงตุเลงเตะบอลยูโร

ใช่จะต้องตุเลงตุเลงเตะกันต่อไปประมาณอีกหนึ่งเดือนอ่าฮะ

ประมาณจบวันที่สิบเอ็ดกรกฎา อ่า

ตอนนี้เราก็อัดในช่วงของช่วงเริ่มต้นของยูโร

ยูโรเนี่ยพี่ตะเชียร์ทีมไหน

ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเชียร์พวก พวกทีมคลาสสิก

พวกที่พวกที่ดังในยุคอย่างอิตาลี
เยอรมันหรือแม้กระทั่งฮอนแลนด์

ไอ้พวกพวกโปรตูเกตพวกอะไรเบลเยียมอย่างเงี้ย ใช่ไหม

แต่ว่าถามว่าเป็นเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษ
ไม่ได้มีแต่ว่าถ้าถามปีนี้เลย
ครั้งเนี้ยเราเชียร์ฮอลแลนด์ กัปตันทีมครับ ไวนาดุมไวนาดุม เพราะอะไรฮะ อ๋อไวนาดุม พูดแบบนี้ ผู้ฟังรู้แล้วครับว่าพี่ตะเชียร์ทีมไหน บาร์เซโลนาครับ
ดุ้มดุ้มเป็นนักเตะที่ชอบผมผมว่าเขา เขาปิดทองหลังพระ อืม
แล้วเขาก็มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงครับ
เขาเขาเป็นหนึ่งในกัปตันของทีม เป็น ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ด้วย
ใช่ใช่ผมว่าเขามีอิทธิพลค่อนข้างมากใน ในทีมลิเวอร์พูล ครับ
แล้วเนี่ยถ้าพูดกันตรงยังไม่รู้ว่าฤดูการหน้าเนี่ย
ใครมาแทนแล้วจะไหวหรือเปล่า อืมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วต่อให้มีดุ้ม
ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ ก็เละครับก็เละครับ อ่า
เสียงดังไม่ได้ตอนนี้เสียงดังไม่ได้ต้องอยู่นิ่งไว้ก่อน
จริงๆตอนแรก อี พี แรกเราจะทำเรื่องลิเวอร์พูลกันนะ แต่ว่า อ่าใช่
ด้วยสถานการณ์มันเปลี่ยนไป เราก็เลยเอาบทสรุปอย่างเอ่อ อ่า
แต่ก่อนที่เข้าเนื้อหาส่วนตัวผมเนี่ย

ไม่มีเหตุผลเลยเพราะว่าเออผมอาจจะ

ภาษาเยอรมันนิดนึงกำลังเรียนภาษาเยอรมนี

เยอรมันก็ได้แล้วก็ที่ผ่านมา

ก็เลยแบบอะงั้นเชียร์

ผมถามกลับผมผมรู้อยู่แล้วล่ะ

บอยเชียร์ทีมอะไรในพรีเมียร์ลีก
ไม่อยากบอกเลยอะ ปีนี้ฟอร์มไม่ค่อยดี

พี่ยังบอกเลยพี่เชียร์ลิเวอร์พูลพี่ยังกล้าบอกเลยโอเค

สองสาขา สอง ฮะ ผมเชียร์เซาท์แฮมป์ตันครับ

ก็คือว่าสมัยก่อนสมัยก่อนที่บ้านเราเนี่ยการดูฟุตบอลเนี่ยหาดูยาก
เลยดูบอลฟรีจากช่องเก้ารายการ
นี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร ก็เลย อ่าอ่า

ก็มีมีเซาแธมป์ตันมีเชฟฟิลเวนส์เดย์อะไรพวกเนี้ย

ก็แปลว่าหลักเนี่ยเชียร์ซ้อมตันแหละ

พอตอนที่แบบซอนตันแบบมันเงียบไปแล้วก็

ถ้าช่วงฟอร์มดอบก็จะหนีไปเลสเตอร์บ้างอะไรบ้าง

แหม อะ โอเค
ปากหอมคอกันแล้วก็เรามาเข้าเรื่องเนื้อหาของเรากันดีกว่านะครับ ก็คือ
นี่เราจะสรุป บทสรุปของ ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด

เรื่องแรกที่จะคุยกันก่อนก็คือเรื่องของแชมเปี้ยนครับ

ขอไปที่บุนเดฟลิก้าก่อนเป็นลีกที่ผมดูค่อนข้างบ่อย
แต่อาจจะไม่บ่อยเท่าพรีเมียร์ลีก ฤดูการนี้ก็เป็นแชมป์หน้าเดิมอีกแหละ
อืม ก็คือบาเยิร์นมิวนิก อืม เป็นแชมป์สมัยที่เก้าติดต่อกัน
เอ่อโดยที่ความน่าสนใจก็คือ อ่าเทรนเนอร์ของ บาเยิร์น มิวนิก ก็คือ ฮันส์ ดีเตอร์ ฟลิก เนี่ย
เขาก็แบบเป็น กุญสือที่ก็ไม่ได้เป็นกุญสือ เอ่อ
มือเก่าอะไรมากก็คือแบบขึ้นมาจากการเป็นมือขวา
แต่ว่าแบบด้วยความเป็นสไตล์เยอรมันที่แบบ ค่อนข้างแน่นเรื่องแท็กติกอยู่แล้ว
เขาก็เลยแบบสามารถที่จะทะยานจนพาบาเยิร์นเป็นแชมป์สมัยที่เก้าติดต่อกัน
แต่ว่ามันก็มีปัญหากันก็คือว่า หลังจากนี้ เอ่อ
ฮันฟริกซ์เนี่ยครับก็ก็จะไม่ได้อยู่กับบาเยิร์นต่อแล้ว อ้าวเหรอ
เขาก็จะไปคุมทีมชาติเยอรมันต่อจากโยคิมเลิฟ
มันก็มีข่าวลือประมาณว่า ตัวของฮานส์ดีเตอร์ฟริกเนี่ย
เขาทะเลาะกับ ฮาซานซาลิฮามิซิส อ่า ใช่ใช่ซึ่งฮาซานซาลิฮามิซิสเนี่ย อ้าวเห รอ
เป็นอดีตนักเตะบายัน เก้าศูนย์ สองพัน อ่าเป็นนักอดีตนักเตะ อืมอืม
แล้วเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งของบายัน คือถ้าอายุเท่าเราเรา
รู้จักแน่ รู้จักกันใช่ใช่แล้วเขาทะเลาะกันเรื่องนโยบายการทำทีม
สุดท้ายก็เลยตกลงกันไม่ได้ ฮันส์ ดีเตอร์ ฟลิกก็เลยแบบโอเคงั้นขอแยกทาง
ก่อนที่จะ ประกาศว่าจะไปเป็นเอ่อ Bundestrainer หรือว่าผู้จัดการทีมชาติเอ่ออืม
ไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่ผู้จัดการเขาเรียกว่าเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมันต่อจาก
คิมเลิฟครับ แล้วแล้วเขามี head coach คนใหม่ยัง บาเยิร์น บาเยิร์นมีแล้วครับ ยูเลียนนาเกลมันครับ
คนหนุ่ม อ่าจากไลป์ซิก อืมอืมอืม อ่าชื่อชื่อชื่อน่าจะรู้จัก
คุ้นกันดี คนอ่าเป็นกุนซือเทพคนหนึ่ง อายุน้อยด้วย อืมอืม
นะฮะ สมัยที่เก้าเลยเหรอติดต่อกันบ้าบอ ใช่ใช่ ฤดูกาลหน้า
ผมก็หวังว่าดอสมุนของผมที่ผมเชียร์อีกทีมนึงเนี่ย อืม
จะมาช่วยเบรกความรุ่งเรือง ความ อ่า นะฮะ อะ สักทีสักที นะฮะโอเค ไป
ที่ลีกไหนต่อ อ่าโอเค ผมขอไปที่เกาโชเซเรียอาครับ
อาก็คือแชมป์เรารู้กันกันดีแล้วว่าอินเตอร์มิลานเป็น
แชมป์ โดยที่เป็นการคว้าแชมป์สกูเดโตหรือลีกสูงสุดของเซรีอาเนี่ย
ก็คือว่า ครั้งแรกในรอบสิบเอ็ดปีของอินเตอร์ นะฮะเพราะที่ผ่านมาก็อืม
ตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้วผมว่า ปีโล ยังเร็วไปเอ่อ่าฮะอ่า ฮะอ่าฮะ
ความน่าสนใจก็คือว่า พอคว้าแชมป์เสร็จปุ๊บ
ก็คือติดหนี้จากช่วงโควิดนี่แหละก็เพราะว่า เพราะ รายได้ไม่เข้าสปอนเซอร์ อ่า อ่า
ก็หาย คนดูเข้าไม่ได้ทุกอย่างมันก็แบบรันลำบาก
อืม เขาเป็นบริษัทจีนแล้วจีนตอนนี้ก็มีนโยบายในการที่จะ อืม
ไม่ให้เงินออกนอกประเทศอยู่ ทำให้กลุ่มซูหนิงก็ค่อนข้างลำบาก
ในการที่จะบริหารเงิน ตอนนี้ก็มีข่าวว่าทางกลุ่มทุนซูหนิงก็พยายามจะ
เร่ขายหุ้นให้กับนักธุรกิจ ทั้งฝั่งอเมริกาทั้งฝั่งอังกฤษ
แต่ก็ยังไม่มี แต่ที่มีแล้วแน่ๆก็คือการ
ทยอยขายนักเตะ อ่าตอนนี้ก็มีข่าวว่าแบบ อ่าอ่า
หลายๆคนลูกากูก็มีข่าวครับอย่างไม่แน่อย่างคริสเตียนเอริเซนก็อาจจะต้องถูกขาย
เพราะว่าทางทาง เกาโชเขาไม่อนุญาตให้นักเตะที่มีปัญหาเรื่องการ
เนี่ยอาจจะไม่ได้ทีมแตกนะเพราะว่าเจ้าหนี้อาจจะไม่ได้เป็นเป้ามากนี่พอได้แชมป์ปั๊บเจ้าหนี้ก็แบบเอ้ย มันมีเงิน โดนทวง อ่า นั่นแหละ ถูกต้องครับ
คือว่าอินเตอร์คว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบสิบเอ็ดปีมันควรจะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมฮะ อืมอืม
แต่บังเอิญบังเอิญมันมันมีเรื่องที่กลบก็คือ การมาของชายที่ชื่อว่า อ่า

คงจะรู้ว่าเขาเป็นอดีตเทรนเนอร์ของอินเตอร์มิลาน ยุคสามแช

เป็นตำนานในฐานะผู้จัดการทีม ใช่
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาจะไปคุม โรม่าในฤดูกาลหน้า ก็กลบเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ได้แชมป์ไม่มีประโยชน์เท่ามูขยับหนึ่งที ฮะ
จริงปีโลอย่างที่ทุกคนทราบก็คือเขาไม่ได้จะถูกดันมาเป็นเทรนเนอร์ทีมชุดใหญ่
เขาถูกดันมาเป็นทีมเยาวชน ก่อนที่เขาถูกเซ็นมาตอนแรกคือเซ็นมาเป็นเทรนเนอร์ของทีมเยาวชน
แต่สุดท้ายก็คือว่าก็เลยโดนดันแบบ เร่งด่วน มันก็เลยแบบผล

ถ้าแบบโอ้โหต้องไปคุยกับคนที่ระดับนั้นอะ
ซึ่งเราก็ ใช่ เรา ก็คิดถึง นะ เหมือนย้ายกลับบ้าน เหมือนย้ายกลับบ้าน เหมือนย้ายกลับบ้าน

ลีกต่อมาที่จะไปก็คือพรีเมอร์ลีก

โดยที่เป็นแชมป์ในช่วงที่แบบมาแซงในช่วงประมาณ

นักเตะสำรองที่ชื่อว่ากุล
เออคุณมีสำรองชื่อกุลน่ะ มึงจะบ้าเหรอ

มันมันแบบเห็นแล้วแบบมันมันสู้ไม่ได้อะ
ลิวภูเจ็บไปขนาดนั้นอะ ตัวสำรองมันขึ้นมาทดแทนไม่ได้
ตัวสำรองเรามันขึ้นมันมันไม่มีใครอะ

ก็เลยรู้สึกว่า ไม่แปลกแต่จริงอันนี้ด้วยสารภาพจากใจว่าช่วงท้ายฤดูกาล
ที่แมนยูกลับมา เราเชียร์ให้แมนยูได้แชมป์นะ
แต่เข้าใจได้แต่เข้าใจแฟนแฟนลิเวอร์พูลเข้าใจได้ ใช่ใช่

ก็มีเรื่องโควิดด้วยบาดเจ็บด้วยอายุเยอะด้วยแล้วก็แบบเชซุส
ผมว่าเป๊ปก็คงไม่ได้ไว้วางใจขนาดนั้นแล้วก็เชซุสก็ไม่ได้เป็นกองหน้าแบบตัวเป้าขนาดนั้น อ่า
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วลีกนี้ นะฮะ ใช่ใช่ เออ

ผมสะใจมากเลยใช่คือผม
คือผมก็จะดูฟุตบอลทุกลีกถ้ามีเวลาถ้าแบบเวลาไม่ชนกัน

แต่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นทีมเนี่ย

เราเราเอาใจช่วยเขาอยู่เสมอ

เศร้าแล้วเราแบบคือคือเรา
เราจะซื้อตัวกลับมาลิเวอร์พูลแน่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเขาไปอยู่แล้วเขาได้แชมป์มันดูแบบ
เฮ้ยมันเฮอะมันเฮอะ

มันสะใจ อะเป็นเราเราก็ แบบโอ้โหมันโคตรสะใจว่าแบบ มัน สะใจ
โดนถีบกูอะแล้วแบบ

เออมันก็เศร้าแต่ก็สุดท้ายมันก็ใช่

ในใน โดยที่แบบ

แย่งแชมป์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่จริง
ลีกต่อมาก็คือลีกเอิงครับ เป็นลีกที่เบียดลุ้นแย่งแชมป์กันวันสุดท้าย อ่าโอเค
เหมือนกับลาลิก้าเลย ครับ เนอะไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าทีมอย่าง
เปแชร์จะแบบ พลาดท่า ได้ยังไง พลาดท่า เนาะ
โดยที่แชมป์ก็คือลิว
ซึ่งเป็นแชมป์ครั้งแรกในรอบสิบปีเหมือนกัน

เพราะตอนนั้นลิวเนี่ยก็ที่เป็นคว้าแชมป์ครั้งก่อนนู้นเลย

โหแล้วก็ตัวอย่างตัวของเปเชตอนนั้นน่ะคิดดูดิ

ใครจะไปคิดว่ามันจะไม่ได้แชมป์
มันแบบมันก็เซอร์ไพรส์พอกับที่พี่รู้สึก

ฮะ คือจูเวนตุสมันก็ควรแชมป์

ทีมที่มันสู้กับเปแอสเชได้จริงๆอะมันแทบไม่มีนะ แล้วก็ คุณก็ยังพลาดอะ ใช่ คือ คือถ้าจำได้มันมันอาจจะมีแค่หมักเซยมี อาลียง อ่า ลียง แล้วก็มีลิวเข้ามาโผ
เบรกไม่ให้เปเชคว้าแชมป์สี่สมัยติด แล้วก็ตลกนิดนึงก็คืออืม

ก็ ไม่ได้แชมป์ลีกสักที
ทั้งที่นี่ก็คือโอกาสที่จะคว้าแชมป์ลีกนะครับ

แล้วอันนี้ มันไม่เกี่ยวแต่ว่า

ใช่แบบเห็นแล้วแบบโหนี่แหละ
ดูจากดูจากโค้ดดูจากไลน์อัพอะไรแล้ว ครับผม

อินเตอร์นะครับย้ำนะครับอินเตอร์
เพราะว่าทีมแตกแล้วครับ
สุดท้ายผมขอ ให้ไปเอาใจพี่ตาก็คือ

เดี๋ยวรอลุ้นว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาอยู่ลิเวอร์ฟูลไหม
อยากนะอยากนะแต่ว่าตอนนี้ขอให้ครอปอยู่ก่อน

อย่าเพิ่งเปลี่ยน อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน

ก็เป็นอัปเดตเรื่องแชมเปี้ยนของแต่ละลีก
เรื่อง ต่อมาที่จะมา อัปเดตกันก็ คือเรื่องของเหตุการณ์ช็อกโลก อ่า คร่าวๆอะ

เรื่องนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะเดาออก

กับเหตุการณ์ที่สิบสองทีมดังจากยุโรปประกาศแยกตัวออกจากยูฟ่า

ซึ่งอันนี้ บาเยิร์นควรไปอยู่

เพราะว่ามันมีกฎห้าสิบบวกหนึ่ง

มันคือกฎที่แฟนบอลมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะออกเสียง

โครงสร้างของบายันมันมี ผู้บริหาร ที่เป็นแฟนบอลเป็นเจ้าของด้วย
พวกนี้ถือหุ้นกันนิดหน่อยแล้วก็มีแฟนบอลมีการโหวต

เขาก็เลยเหมือนเป็นผู้แทนรัศดรนะครับ
คือเหมือนเป็นตัวแทนของแฟนบอล

ว่างั้นเถอะก็เลยเข้าหลีกนี้ไม่ได้แต่เมื่อกี้ที่พี่แซวคือ ถ้าเอาบาเยิร์นไปอยู่ซะนะ
ลีกเยอรมันมันจะได้สนุกกว่านี้
แต่ถ้าเป็นแบบลีกเลยเนี่ย ผมว่าคงไม่หนุกอะ เออ

แท้ง ยังไม่ทันเกิดเลยแท้งแล้ว
ไล่กันถอนกันแบบระเนระนาดเลยฮะ

ตอนนี้ยังเป็นอยู่ครับคือหลายทีมหลายทีมโดนกดดันเยอะมาก
ทำให้เกมแดงเดือดต้องเลื่อนออก อ่าเลื่อนออกมา
อันนี้อันนี้เกร็ดผมรู้สึกนะว่าถ้าแดงเดือดนัดนั้นไม่เลื่อน ลิเวอร์พูลไม่ชนะนะ
ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคือแดงเดือดนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ

ก็จะมีผลในช่วงสิ้นปีนี้

เกลเซอร์ยังอยู่เพราะเขาเป็นเจ้าของครับ ซึ่ง โอเค

มีเรื่องเล่านิดนึงก็คือเกลเซอร์ได้มีการแฟนมิตกับแฟนบอลในช่วงก่อนเริ่มยูโร
ก็คือประมาณว่าเขาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายอย่าง
โอเค ก็คือเขา เขาไม่ได้เขาก็คงเหมือนยอมรับแล้วว่า บริหารมาไม่ดี เขาบริหาร บริหารไม่ดี
ก็เลยเหมือนขอโทษ ทำให้ผมเชื่อลึกๆว่าฤดูกาลเนี่ย

ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าไม่ซื้อใจแฟนบอลผมก็

ตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้จัดการทีมคนใหม่

ไม่มีใช้คำว่าอะไรดีนะ
ไม่มีแรงบันดาลใจแล้ว อืม

แต่เห็นล่าสุดอ่านข่าวมาเหมือนว่าจะปฏิเสธนะ
เหมือนเคนจะออกมาพูดแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแค่ไหน

แล้วก็ อาจจะเป็นกองกลางตัวรับ

เพราะว่าตำแหน่งกองกลางตัวรับมันสำคัญกว่ากองหน้า
เพราะจริงกองหน้าแมนยูยังมีเอดิสันคาว

ว่าไม่จำเป็นต้องเสริมกองหน้าก็ได้ อ่าใช่

เรื่องของตำนานลาโลก
ก็มีด้วยกันสองคนก็คือ

ผมเอาจริงถ้าเรียกว่าทันเนี่ย
คือคือเขายุคใกล้กันแหละ แต่ ใช่ใช่

เคยดูคลิปที่เรารู้สึกว่า

นึกภาพสโมสรไม่ออก
แล้วก็นึกไม่ออกว่าเขาอยู่ทีมไหนอีก
แต่โอเคเห็นภาพใส่ชุดอิตาลี
แล้วก็เรื่องการล้มบงล้มบอลอะไรอย่างนี้

แต่อันนี้เขาได้ลาโลกไปแล้วใช่ไหม

ก็ลูกที่ทุกคนน่าจะ

หัดพระเจ้ามันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยยี่สิบ

ต้นของของมิถุนาเนี่ยแหละเป็น

เขาก็ดังแล้วก็คือเขาจะ
เขาเป็นสตาร์ผมรู้สึกนะ

มีเรื่องมีราวมีข่าว

แต่ว่าผมว่าเขาเป็นหนึ่งใน

น่าจะจำได้ตลอดไปอะมันไม่ได้มี
พูดตรงเรามีลืมเข้าไปบ้างนะ
คือแบบ ทำอะไรก็ ถูกพูดถึงได้เสมอ

คือที่แบบพูดถึงแล้ว เห็นลูกฟุตบอล

จริงๆจริงๆมาโรน่ามาโรน่ามีมีคอนเทนต์อันนี้ขำๆก็คือว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่นานไม่ได้ก่อนเขาเสียชีวิตไม่นานเขาไปปรากฏตัวที่สนามน่าจะของโบค่า
แล้วใส่เสื้อเสื้อเชิดของพูม่า แล้วมีคนตั้งคำถามว่า เอ้ย มาราโดน่ายังเซ็นสัญญาต่อชีพกับพูม่าหรือเปล่าวะ
ซึ่งก็ไม่มีคำตอบ เพราะจริงสมัยก่อนเนี่ยนักฟุตบอลชื่อดังจะใส่พูม่ากันเยอะเปเล่หรือแบบมาราโดน่าอย่างเงี้ย อ๋อเออ
แล้วพอพูดถึงถึงมาราโดน่าก็จะนึกถึงโบคาจูเนีย อ่าเป็นทีมเป็นทีมที่เรามักจะไม่ได้ รู้จักชื่อแต่ไม่ค่อยคิดถึงสักเท่าไหร่ ใช่ อืม

เออเขาก็น่าจะเป็นอีกคนนะมาราโดน่าที่ทำให้ทีมมีชื่อเสียง
นี่ก็เป็นเรื่องที่สาม เรื่องที่สามนะครับ
ถูกจับแล้วก็ถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินเพื่อผลิตสื่ออวยตัวเอง
ด่านักเตะชุดปัจจุบัน นักเตะเอ่อ ที่เป็นอดีตนักเตะใช่ไหม ก็ ยังเป็นยังเป็น
ยังไม่ยังไม่ตัดสินใช่ไหม ถูกกล่าว หาอยู่ ยังไม่ตัดสิน ถูกกล่าว
ผมใช้คำว่าถูกกล่าวหาแล้วกัน ยังถูกกล่าวหาอยู่

เขาฉายาไทยคือเขาเจ้าบุญทุ่มไม่ใช่เหรอ เพราะสมัยก่อนเขาทุ่ม

ที่ตอนเนี้ยบาเฟบาเซโลน่าไม่ต้องการอะ

ก็มีข่าวช่วงช่วงที่เขาประกาศ
เรื่องแบบคูตินโยจะย้ายออกใช่ไหม ครับ

เพราะเขายังจ่ายเราไม่หมดเลย คือแบบเฮ้ยทีมอย่างบาร์เซโลนาไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่า แต่ เออ ฮะ
แต่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเกิดพูดถึงสเปนก็จะมีสองขั้ว
ถูกไหม พี่เชียร์ลิเวอร์พูล แทนที่คิดว่า คนคนเวลาถามว่า ถูกต้องครับ อืม
เชียร์มาดริดหรือบาซ่าเราจะไปอยู่ฝั่งมาดริด ทั้งทั้งที่แทบจะไม่มีนักเตะ อืม
ที่ค่อนข้างดัง ลาฟาไม่นับครับเรา ลาฟานับไหมครับลาฟา

เพราะว่าแม็กมานจะเป็นน่าจะเป็นคนแรกที่ทำให้เราชอบฟุตบอลอย่างจริงจัง
คือก่อนได้ดูแล้วก็เชียร์ลิเวอร์ฟูล
แต่ว่า พอมาเจอแมคก้าเนี่ยคือแบบโหนี่คือ
การลากเลื้อยทางริมเส้นทางด้านซ้ายใช่ไหม

ไม่ได้ไม่มีแรง ไม่ได้ ไม่ได้ ฮะ
ซึ่งตอนนี้บาเซโลน่าก็ได้ประธานสโมสรคนใหม่ก็คือโจนลาปอต้า
ซึ่งเป็นอดีตประธานสโมสร ของบาเซโลนาเหมือนกัน

ก็ภารกิจสำคัญของลาปอต้าคือตอนนี้ก็คือ

อีกเรื่องนึงก็คือการคุยกับเมสซี่ว่าจะทำยังไงให้เมสซี่อยู่กับทีมต่อไป

มีข่าวหมายถึงว่ามีมีประเด็นเหรอ
เพราะว่าสัญญาของเมซี่ครับกำลังจะหมดลง

ก่อนที่เราจะลงเทปก็คงรู้แล้วเมซี่จะอยู่ต่อหรือ

บาซ่าไม่มีเมซี่เนี่ย

ไม่เอาเฟมิโน่ใช่ไหม เฟมิโน่ไม่น่า
จะเข้าทางเขา แล้วฟอร์มตก ฟอร์ม ตกมาก ฟอร์มตกซีซั่นนี้ฟอร์มไม่ค่อยดี

มาเน่ คิดว่า ส่วนมัดริด อืม
อยากได้ ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้น ซาร่าใช่ไหม ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน

หรอกครับ ผมว่าไม่น่าจริงไม่น่ามีตังค์ก่อน

ก็มีหลายทีมที่มีข่าวจะถูกเทคโอเวอร์เยอะ

สนใจแล้วก็เกือบจะเทคโอเวอร์ได้แล้ว

เกือบจะครับเพราะว่ามันถูกบล็อกโดยรัฐบาลของสหราชอาณาจักร อ๋อ

คือมันมีหลายประเด็นที่ที่ถูกบล็อกอะครับ
ก็คือเรื่องตั้งแต่ข่าวเอ่อที่เขาละเมิดลิขสิทธิ์ ที่
ที่ซาอุดีอาราเบียเขาละเมิดลิขสิทธิ์

เออ ทำให้แบบมันก็เลยแบบมีคนตั้งคำถามว่า
พรีเมอร์ลีกนี่คุณถูกละเมิดลิขสิทธิ์อยู่นะ
หรืออาจจะเคยถ่ายก็คือเคยถ่าย แน่ๆแต่ว่า ปัจจุบันไม่แน่ใจ อ่า อ่าอ่า อ่า
แล้วก็มีเรื่องของการเสียชีวิตของจามาคาช็อกกี้
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวที่เสียชีวิตในสถานทูต
ซึ่งก็มีข่าวว่าทาง เอ่อ ซาอุมี มีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งอันนี้เราก็ ไม่รู้ อ่าไม่รู้ ไม่รู้แต่แต่มีเป็นข่าวอย่างนั้น
มันเลยทำให้เกิดดิวนี้ไม่สำเร็จแล้วกัน

จริงเพราะว่าสมัยนั้นคือทีมเบอร์สองของอังกฤษ

ใช่ใช่คือคือ ถ้าเด็กเด็กยุคนี้จะนึกไม่ออก
ถ้ายุคผมเนี่ยโอ้โหนึกออกเพียบเลย

เป็นเคยเป็นทีมเคยยิ่งใหญ่ครับ

ผมว่าเขายิ่งใหญ่อันนี้ความรู้สึกของตัวเองนะ

แต่ว่า เรื่องที่ห้าแต่เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ

เขาก็เลยอยากซื้อมาบริหารด้วยตัวเอง
แต่ ยากครับ

แล้วก็แต่งงานกับคนที่รวยเหมือนกัน
ใช่ไหมแล้วก็แบบเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการขายเนี่ยโอ้บอกเลยว่ายาก

โดน หางเลข อีกแล้ว อ่า อ่าอ่าซึ่งซึ่ง ซึ่งแฟนบอลก็ไม่โอเคอยู่แล้ว เรื่อง นี้ก็แบบไม่

ผมไม่รู้ว่าผู้ดำเนินรายการคือใครนะ
ไม่ปฏิเสธแล้วก็ไม่ตอบรับ

คำถามนี้ไม่ตอบสักทีไม่ไม่ตอบตลอด

แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่กลับมาเป็นฐานะผู้จัดการทีมหรอก

อะไรสักอย่างในในทีมบริหาร

เพราะว่าเขาคงเขาคงจะไม่ได้ ไม่ได้ เป็นผู้จัดการทีมของยุคนี้แล้วล่ะ

งานทำงานบริหารแล้วไม่ใช่แบบทำงานคุมฟุตบอลแล้ว

เอาจริงอันนี้ถ้าพูดตรงผมก็ดูบอลมาตั้งแต่เด็กอะ

คือถ้าอยู่อยู่ให้พูดสมมุติว่านี่เป็นเป็น
รายการที่ตอบคำถามและชิงเงินรางวัล หนึ่งล้านบาทเนี่ยอืม
ผมไม่มั่นใจนะว่าผมจะตอบคำถามนี้ถูก แต่ถ้าคน

จอร์จแกรมจำได้โอเค เออจริงจริงมีขออีกนิดนึงได้ไหม
ก็คือเรื่อง เทคโอเวอร์ อะ มีทีมเล็ก อืม
ทีมหนึ่งจากทางแดนใต้ครับ เขาประกาศ
ขายทีมมานานแล้วเหมือนกัน ก็ก็ไม่ได้ขายสักที

เจ้าของซันตันเป็นคนจีนครับถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่อเกาจี้เฉิง
แล้วก็ขายไม่ได้ ขายไม่ได้เหรอ?
เขาตั้งราคาแพง ตั้งราคาแพง อ๋อโอเค

ไปแล้วเนี่ย บังเอิญไม่มีตังค์เนี่ยครับ จริง เพราะว่าวันนั้น
แพงจนหมายถึงว่าสำหรับเรามันแพงนะ
แต่หมายถึงว่าสำหรับมหาเศรษฐีแบบนั้นมันก็ไม่ได้สูงมากนะ
คือเป็นไปได้ที่ที่จะซื้อนะ เออเราก็แบบเออมหาเศรษฐีในไทยคนไหนอยาก อืม
ผมว่า ซาแธมป์ตันก็เป็นอีกหนึ่งทีมน่ะที่ ที่คนไทยพร้อมเชียร์ถ้าเกิด มี ลิงก์ เอ่อมีลิงก์แบบนั้นน่ะ อืม คน เจ้าของเป็นคนไทย

มาเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการตกชั้น
เราพูดถึงแชมป์เรื่องแรกเรื่องสุดท้ายก็เรื่องการตกชั้น
ก็ด้วยการนี้ทีมที่ตกชั้นเป็นทีมที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูกันมาตั้งแต่ดูฟุตบอลครับ
โอ้โห โอ้ โหเลยอะ คือ

ยุคนั้นกองหน้ากองหน้าไม่ไม่จำเป็นต้องหุ่นดีผอม

ไม่ได้แคร์หุ่นขนาดนี้ ใช่ใช่ใช่จริง
คนที่มาปฏิวัติเรื่องนี้คืออาร์เซน เวนเกอร์นะ
ใช่ เออไม่เคยรู้เรื่องนี้ยังไง

เล่าสั้นก็คือว่า ในสมัยก่อนนะครับในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ
เขาสงสัยกันว่าทำไมนักเตะอาเซนอนเนี่ยถึงสุขภาพดีวิ่งได้ตลอดเก้าสิบนาที

เออผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนถามแล้วถามใครในในทีมชาติอังกฤษ

แต่มันน่าจะเป็นประมาณแอชลีย์โค โซแคมเบล นักเตะอาร์เซนอลอังกฤษอะผมว่า แถวๆนั้นอะ สุดท้ายมันไปเฉลย อ่า อ๋อยุคนั้น ยุคนั้นอะ
เออแล้ว เขาบอกเขาเล่าว่าเวนเกอร์โกรธมากที่แบบเอาความลับเรื่องนี้ไปบอก

อ๋อ อืม นั่นแหละฮะหลังจากนั้นก็เรื่องของโภชนาการอาหารก็เริ่มเริ่ม เริ่มแพร่หลาย เริ่มแพร่หลาย

คือฤดูกาล ฤดูกาลแรก พอได้ อ่า อ่า เพราะ ฤดูกาลที่แล้วดีจะดีฤดูกาล ที่สองจะเจ๊ง เออ ซึ่งอันเนี้ย
แต่ก็ คือมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลหลักหรอกจริงๆอะมันก็มีหลายเหตุผลเช่นแบบเรื่อง ของสภาพจิตใจ อืม
เรื่องของแนวทางฟุตบอลที่ถูกจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีประมาณนี้เดี๋ยว อืม
ก็จะมีเรื่องทีมเรื่องหมายถึงว่าตัวนักเตะที่โดนขายโดนย้ายออก

ใช่ครับถูกต้องแล้วก็ตัวที่ซื้อมาใหม่ไม่สามารถทดแทนตัวเก่าได้

มันก็จะได้นักเตะที่ไม่ใช่เกรดแบบดีมาก
ในวงการฟุตบอลสมัยใหม่เพราะว่ามันมีผลกับการถ่ายทอดสด
เรื่องนี้เหมือนกัน มันก็ด้วยความอาชีพเขามันสั้นนะครับ
สิบกว่าปีสิบห้าปีเต็มที่คือคุณคุณไม่ใช่โรนัลโด
ที่คุณตั้งแต่สิบแปดอะ อ่าคุณไม่ใช่โรนัลโด
อาจจะไม่เห็นภาพชัดคุณไม่ใช่นาเทิดอะ
เออ ใช่ นะเทิดศักดิ์ใจมั่นอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่ เทิดศักดิ์
โรนันโดดังกับสปอร์ติ้งก็ถูกแมนยูซื้อไป
ตอนนี้จะสี่สิบแล้วใช่ ไหม ใช่

ก็แก่ฮะ แก่ฮะ เออคือแบบ เรานึกถึงเราอะแบบ

ใกล้กันใกล้กันไม่บอกด้วยว่าใครเป็นพี่
จริงโรนัลโดก็เหมือนกับเลบรอนเจมส์ของวงการบาสอะ
จริงเหรอเลอบอนเจมส์เลอบอนเจมส์เนี่ยพี่ไม่รู้

ไหม ธันวาธันวาเขาก็นั่นแหละครับก็สามเจ็ดละ
โอเคนี่รู้วันเกิดนี่เป็นแฟนตัวจริง
แต่ว่าไม่ได้ดูบาสจริงจังแต่ก็จะรู้สึกว่าชื่อนี้มันดัง
ช่วงนั้นก็ดูดูบ้างดูบ้าง แต่หลักก็อยู่กับฟุตบอล
ผมอยากจะบอกว่าก่อนที่จะมาอัดเนี่ยผมนั่งดูบาสอยู่นะ

เป็นการ สรุปรวมภาพรวมทั้งหมดของฤดูกาล

รวมถึงตั้งแต่นักฟุตบอลปัจจุบันอดีตอะไรเรา
จริงมันมีหลายเรื่องที่แบบเราอยากเล่าแต่ว่า
จริงนี่ก็นานแล้วนะหลายนาทีแล้ว
จะจะชั่วโมงเอาเนี่ย คุยกัน ใช่ใช่
คือมันมีมันมีหลายเรื่องมากแต่เราเราต้องคัดจริง อ่าฮะ

ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราก็จะเอาเรื่องที่
เราบอกคอนเซ็ปต์ไปหน่อยไหมว่าเราเลือกเรื่องจากอะไร
จริงในแต่ละ อี พี ครับก็คือเราจะเลือกเรื่องที่มันมีความเกี่ยวข้องกับตัวเลข ตัวเลข
เช่นใน อี พี หน้าก็เป็นเลขสอง
เราก็จะเล่าเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เป็นเลข
สอง อ่า ทีมรองแชมป์

สมมุติสมมุติอาจจะ อาจจะว่าไปก็ อ่า
ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเลขสองมันจะเป็นมันจะเป็นอะไร

หรือเป็นพระรองอะไรอันนี้เรายังสปอยไว้แค่นี้
ใช่ แต่เรา spoil อี พี ห้าแล้วนะเนาะแล้วก็
เราสปอยอี พี ห้าไปก่อน

รายการเราจะ อ้างอิงคอนเทนต์จากตัวเลข

ครับผม อันนี้อ่า อี พี หนึ่งก็คือพูดภาพรวมทั้งหมดให้เห็น
ก็เดี๋ยวฝากติดตามพวกเราไปเรื่อย
ช่องพอดแคสต์ของไทยรัฐออนไลน์ นะฮะ ครับ

ตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุต
บอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที